คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดใจเหลือเกิน
เด็กหญิงอยู่ป๑ค่ะคุณผู้ชมเจ็ดขวบตัวนิดเดียวเท่านั้นแหละ
โดนแม่เลี้ยงทำร้ายโดนทั้งตัดติ่งหูโดนทุบตีโดนเอาน้ำร้อนเนี่ยราด
เด็กเจ็ดขวบเท่านั้นเอง ใช่ค่ะแล้วลุงแท้ๆเขาเห็นเขาก็ทนไม่ไหวอะ
แจ้งมูลนิธิปวีนาให้มาช่วยเหลือหน่อยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในโลกออนไลน์
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้เห็นกันแล้วเขามีการแชร์เรื่องนี้ค่ะ
เด็กหญิงเนี่ยโดนแม่เลี้ยงทำร้ายอยู่ที่บ้านเจริญมิตรอำเภอพบพระที่จังหวัดตาก
ทีนี้มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่นะคะ
ประสานไปยังพันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์สายมันคาผู้กำกับการสพพบพระ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตากไปด้วย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่บ้านที่เกิดเหตุนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
คือเจอเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะที่โดนทำร้ายเนี่ยนะ
เขียวช้ำมีบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะแล้วลุงของเด็กเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยแหละร้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
เด็กคนนี้เป็นลูกของน้องสาวผมแต่ว่าเด็กเนี่ยเขาโดนแม่เลี้ยงทำร้ายอย่างทารุณ
ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยนะคะโดนแม่เลี้ยงเนี่ยตัดติ่งหู
แล้วพอมาเดือนมกราคมเนี่ยโดนแม่เลี้ยงเนี่ยเอาน้ำร้อนร้อนเนี่ยนะคะ
ราดไปที่ลำตัวแล้วล่าสุดนะคะยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
แม่เลี้ยงจับเด็กหญิงคนนี้เอาหัวโขกกับท่อปูนซีเมนจนน้องหัวแตก
ห้าเข็มเลยนะคะแล้วเบ้าตาซ้ายก็ช้ำคางน้องก็แตก
น้าของเด็กเพิ่งเห็นแผลนี้เมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณลุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ยนะ
แม่เลี้ยงของเด็กเนี่ยจะบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าเด็กมันล้มเอง
แล้วตัวเด็กอะค่ะก็ไม่กล้าบอกพ่อเพราะว่ากลัวไง
ถ้าเกิดว่าบอกความจริงกับพ่อไปเนี่ยกลัวว่าพ่อจะไปต่อว่าแม่
แล้วแม่เลี้ยงก็จะมาทำร้ายอีกทีนี้หลังจากที่ช่วยเหลือมาแล้วเนี่ย
น้องก็ยังมีอาการคือยังกลัวแม่เลี้ยงอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพบพระ
แล้วก็ขอเข้ารับการคุ้มครองและฟื้นฟูสภาพจิตใจที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดตาก
ส่วนเรื่องคดีอะค่ะคุณผู้ชม พนักงานสอบสวนสภ.พบพระเนี่ย
มีการสอบปากคำคุณลุงที่แจ้งเรื่องแล้ว แล้วก็รู้ว่าแม่จริง ๆ ของเด็กแม่แท้ๆเนี่ยนะ
เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ระหว่างนี้พนักงานสอบสวนก็จะมีการนัดสอบปากคำเด็ก
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วก็จะต้องรอผลทางคุณหมอให้มาก่อน
ว่าผลน้องเป็นยังไงถ้าเกิดว่าน้องสาหัส
ก็จะได้แจ้งข้อหาหรือว่าเพิ่มข้อหากับแม่เลี้ยงต่อไป ส่วนทางด้านฝากฝั่งของพ่อเด็ก
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วก็แบบโอ้โหแล้วพ่อแท้จะว่ายังไง
พ่อเด็กบอกแบบนี้ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกโดนแม่เลี้ยงทำร้าย
เพราะว่าเวลาที่เห็นลูกเจ็บเนี่ยก็แม่เลี้ยงก็จะบอกตลอดเลยว่าเนี่ย
ลูกมันวิ่งหกล้มไปเองแล้วพอพ่อมารู้ความจริงแบบนี้ตอนที่เป็นข่าว
พ่อบอกว่าตกใจมากเลยนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อด้วยนะคะ